ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

ในโลกนี้มีเรื่องราวมากมายที่เราคาดไม่ถึง
บางเรื่องเราก็เข้าใจได้
บางเรื่องเราก็ไม่เข้าใจ
แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นสากลและเราจะสัมผัสได้ก็คือ
เรื่องของความรักที่บริสุทธิ์
ครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับ
อาจจะมีเรื่องราวที่เราหาคำตอบไม่ได้
แต่เราจะสัมผัสหัวใจรักของแม่และลูกได้แน่นอน
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ

ทุกวันนี้ตื่นเช้ามาไปเอาผัก

บางทีก็มีไข่ไปขายแถวหมู่บ้าน
ใส่ซาเล้งไป
โมงก็เข้าบ้านบางทีก็แปดโมง
ครอบครัวของเรามีกันอยู่ห้าคนค่ะ
มีแฟนชื่อสมชายละอองแก้ว
เป็นรอปภอยู่ที่โรงแรม
มีลูกชายคนโตชื่อก๊อฟ
ก๊อฟก็ไปขับรถที่กรุงเทพ

เอ๋ก็ขายลอตเตอรี่

ส่วนน้ำตาลยังเรียนอยู่ชั้นมสองค่ะ

ตอนที่เจ้าเอ๋โดนรถชนตอนนั้นเขาอยู่ม๒
มสองสอบมสามสอบนะครับ
กลับมาก็ไปซื้อหนมอะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อขนม

กระบะเขาตามตูดมาเขาก็ชนกลิ้ง

ล้มสุดไปเลยอะโอ้โห

หลังจากออกจากโรงพยาบาลเขาก็เหมือนแบบไม่เต็มร้อยอะค่ะ

ตอนที่เขาเรียนเขาเป็นเด็กที่ว่าเรียนเก่งขยัน

ผู้หญิงเป็นตุ๊ดไปเลย ชอบขโมยเสื้อในแม่กระโปรงเสื้อผู้หญิงไปใส่

เขาเหมือนกับว่าเขาเปลี่ยนไปไม่ไม่คืนมาแล้วอะ
ตอนนั้นผมก็พยายามห้ามอยู่พักนะ
แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม
ก็คือพูดง่ายคือห้ามเขาไม่ได้แล้ว
ก็เคยคุยเขาบอกก็เป็นอย่างนี้เขา
เขาสบายใจเป็นธรรมชาติ
พอรู้ว่าเอาเขาไม่อยู่
ในใจก็เลยคิดว่าให้เขามีชีวิตอยู่กับเราก็พอแล้ว
ขอให้เหลือไว้เป็นลูกของเราก็พอดีกว่าไม่
ไม่มีอะไรเลยดีกว่าสูญเสียเข้าไปโดยที่ไม่เหลืออะไรเลย
ตอนที่เขาเรียนมัธยมเนี่ยเขาขยัน
เขาก็ไปรับจ้างนู่นทำนู่นเพื่อหาตัวเองเรียน
ทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นคนที่ขยัน

เหนื่อย

มีอยู่ช่วงที่เขาออกเที่ยวออกอะไรก็จะบ่นเขา
แต่เขาก็คือว่ามีจิตใต้สำนึกของเขาเอง
ขายลอตเตอรี่ดีกว่าทำงานช่วยแม่ดีกว่า
พูดคำนี้มาก็น้ำตาไหลเลย
ให้แม่สองร้อย ให้เอ๋ร้อยหนึ่ง

ล้ามาแม่เหนื่อยเหรอบางครั้งเราก็บี
นะเขาจะบีบขาบีบแขนให้แม่สู้นะว่า
พูดของเขาว่าทำให้มีกำลังใจทุกวันเนี่ยยอมรับบางวันมันร้อนแล้วก็เหนื่อย ก็เห็นเห็นเห็นกับลูก ความดีของต้อยนะเป็นคนดีมากและเป็นคนขยัน
เป็นคนรักลูกรักครอบครัว
เป็นผู้หญิงที่ไม่เคย หยุดนิ่งเลยครับ
ไม่ว่าอะไรที่จะเป็นรายได้เข้าครอบครัวเขาไม่เคยหยุด
เขาจะทำเขาจะดิ้นลนตลอดครับ
ตอนนี้ที่ขายอยู่รายได้บางวันก็อาจจะได้บ้าง
พอได้ค่าขนมนักเรียนค่ากับข้าวอะไรอย่างนี้
เราก็ยอมรับว่ามีหนี้เยอะ

น้ำตาเองช่วยแม่ขายของค่ะ ทุกวันเลยค่ะ
แม่ก็เหนื่อยก็ไม่บ่นค่ะ
หนูเองอยากให้แม่สบาย
วันที่ขายไม่ค่อยได้ มันก็ท้อหมดกำลังใจ
แต่พอนึกถึงลูกมันก็ลุกขึ้นสู้ต่อ
ในเมื่อลูกพิการยังมีกำลังใจสู้

เราไม่เป็นหลักให้เขาได้ยังไง

แล้วต่อไปเราจะทำให้บาทอีกไม่ได้
เอ๊ะมีเงินเยอะก็ให้แม่เลยครับ
ทุ่มเททุกอย่าง ให้แม่

ก็อยากจะมาทำซาเล้งให้มันขายของได้มากกว่านี้

เพราะยอมรับว่าทุกวันนี้มันก็ส่งหนัก
จริงอย่างเล่น

คนเนอะค่ะตอนนี้ตอนวัยเด็กเขาเป็นยังไงกันบ้างครับ
เอ๊ะก๊อฟเป็นคนโตเนอะ

ส่วนเจ้าเอ๋นี่เขาเป็นคนที่สองนี้คือเขาเรียนเก่งค่ะ

ถ้าวันหยุดก็จะช่วยแม่แบบว่าทำงานมั่ง
บางทีเขาไปทำงานเองมั่ง

มาช่วยทั้งการเรียนทั้งช่วยแม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก๊อฟล่ะครับเป็นไงบ้างตอนเด็ก
แต่เด็กเขาก็เขาก็ช่วยดีแต่เขาจะมีช่วงเกย์อยู่นิดนะคะ
นิดแต่เขาก็เขาก็โอเคอยู่ค่ะ
เขาก็ยังรักพ่อรักแม่เขายังช่วยเหลืออยู่
แต่เห็นบอกว่าชมน้องเอ๋มากเลย
เอ๋นี่ก็แบบช่วยช่วยแบบมากเลย

แล้วพอประสบอุบัติเหตุนะครับวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับป้าต้อย
ก็ช่วงนั้นเขาอยู่มสองกำลังจะสอบขึ้นมสามค่ะ
พอดีเขาหยุดแบบว่าทำข้อสอบอยู่ที่บ้านแล้วเขาหิวขนมอะค่ะ
เขาก็ขี่มอไซค์ออกไปร้านค้าจะไปซื้อขนม

แล้วตอนช่วงตอนที่จะเลี้ยวเข้าบ้านรถรถกระบะมันตามหลังมาค่ะ
โหในวันที่ไปโรงพยาบาลวันแรกพอเห็นร่างลูกชายตรงนั้นแล้วเป็นไงครับรู้สึกไง

เป็นลม เพราะว่า มันมันเห็นภาพลูกแล้วมันมัน มันใจหายอะ

แต่นี้เขากลับเขาฟื้นขึ้นมาแล้วอะใหม่เลยเขาใช้ร่างกายได้เป็นปกติไหมครับป้าต้อย
ตอนแรกฟื้นมาเขาก็ยังจำใครไม่ได้เลยค่ะยังจำไม่ได้เลย

พูดอะไรก็พูดไม่ได้ก็ค่อยฝึกไปค่ะให้เขาเรียกคำว่าแม่
จนแบบว่าพอตอนหลังเขาเรียกคำว่าแม่ได้นะเออก็รู้สึกดีใจว่าเขาก็เริ่มจะจะตอบรับแล้ว
จากคำว่าแม่ก็ขยับมาทีละหน่อยทีละหน่อย ก็มาพูดได้ทีละหน่อยแต่เขาก็ไม่เต็มร้อยนะคะ
บางครั้งความจำเขาก็จะเหมือนกับเลอะเลือนแต่แขนของเขาก็ไม่มีแรงนะคะแขนไม่มีแรง
แล้วขาของเขาก็เหมือนขาเขาเดินยัง
ไม่ได้เพราะว่าขาหักด้วยใช่ไหมคะเห็นบอกว่าขาหักด้วยใช่ไหมเอ๋
หัวเขากระโหลกเขาก็ผ่าผ่าไปซีกหนึ่งอะค่ะ
บอกก็เลยต้องไว้ผมยาวด้วยเพื่อที่จะปิดตรงนี้คือมันไม่มีกระโหลกเลย
ไม่มีค่ะ ก็คือบุบลงไปเลยตอนนี้เห็นมันเป็นบุ๋มบุ๋มลงไปเลย ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนในครอบครัวที่บอกว่าตกใจมาก
หลังจากที่จำไม่ได้แล้วอะไรแล้วนะครับแต่พอเริ่มกลับมากายภาพแล้วอะไรแล้ว
เห็นพฤติกรรมของน้องเอ๋เปลี่ยนไปค่ะ นั่นก็คืออะไรครับ
เขาเปลี่ยนไปแบบว่าเขาอยากเป็นผู้หญิงอะค่ะ เวลาที่เขา
กระโปรงเครื่องสำอางอะไรแล้วแต่ใส่แต่งแต่งเป็นผู้หญิง
แล้วก็ออกไปข้างนอกเหมือนไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ต้อยที่ไปเจอครั้งแรกที่บอกว่าไปเจอที่งานวัดเหรอครับ

พอไปเห็นครั้งแรกแล้วมันรู้สึกยังไงป้าตอนนั้นน่ะถามจริง

แต่นี่คือว่ามันทำใจไม่ได้
แต่นี่พอมานึกถึงว่า

ก็บอกว่าเขาเป็นแบบนี้เรามันมันดีกว่าเขาเสียไปค่ะ

เราก็ยังได้อยู่กันครบหน้าครอบครัว
แต่ถ้าเขาเป็นอะไรถึงขนาดเสียชีวิตไป

ถ้าไม่ได้แต่งหญิงเรารู้สึกยังไง

แต่ก็ได้ยิ้มอย่างก็อุดหนุนหน่อยค่ะ
ไอ้อยากขายรอตเตอรี่ครับ

ขายตรงองค์พระมั่งตลาดมั่งซอยสองมั่ง
แล้วหนูต้องเดินต้องเดินไปขายตลอดอย่างนี้เหรอ?

โถขาก็ไม่ดีใครช่วยเจอนะครับ

เพราะว่านางก็ขยันทำมาหากินนะครับ
วันนี้เอ๋แม่ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้

ทุกสิ่งทุกอย่างให้แม่ หอมแก้มก็พอแล้วครับ

ครับ

ตอนที่น้องประสบวัติเหตุมาถึงพี่ชายบ้าง

ก็รู้สึก ตกใจนะครับ
ภาวนาในใจว่าอย่าเป็นอะไรเลย

บนบนก็ถ้ากลับมาดีขอบวชบวชเนร

อย่าอย่าได้จากไปในแค่นั้นครับ
วันนี้ก๊อฟอยากจะบอกอะไรความรู้สึกที่พี่ชายคนนี้มีแต่น้อง

น้องมันก็อยู่ในหัวใจก็คือน้อง
ไม่ว่าจะเดินไม่ได้
หรือจะเป็นแบบยิ่งกว่านี้

มาถึงอีกหนึ่งคนในครอบครัวครับลุงสม

ลุงสมนี้นะฮะเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัว

อยู่มาสิบปีได้แล้วครับ
แล้วห่วงอะไรป้าต้อยที่สุดตอนนี้

กลัวมากที่สุดคืออุบัติเหตุ

เพราะอาชีพของเรามาอย่างนี้แล้ว
มีอะไรอยากจะบอกกับป้าต้อยไหมลุงจ๋า
มีครับมีก็บอกว่าไม่ต้องท้อนะ

น้ำตาลลูกปีนี้กี่ขวบแล้วคะลูก

แล้วตอนนี้แบ่งเบาหน้าที่อะไรบ้างลูกทำอะไรบ้างคะลูกสาวบ้านนี้
ล้างจานหุงข้าวกรอกน้ำช่วยแม่ขายของ

ถ้าเผื่อว่าได้ทุนไปต่อชีวิตเป้าหมายของเราคืออะไรครับ
เป้าหมายก็อยากจะทำรถซาเล้งใหม่ให้มันมีหลังคาแล้วก็ต่อชั้น
จะได้ไปขายของเพิ่มของให้มันเยอะกว่าเดิม
แล้วพอขายของได้เยอะกว่าเดิมก็ได้เพิ่มได้ใช้หนี้เขาให้หมดเร็ว

ถ้ารวมค่าบ้านด้วยมันก็หลักแสนนะคะ

น่าจะถึงสองแสน

เหตุการณ์นี้ครับที่ชีวิตของเอ๋เนี่ยสอนอะไรกับผู้เป็นแม่อย่างป้าต้อยได้บ้าง
สอนให้รู้ว่าขนาดลูกเราพิการเขายังมีความมุ่งมานะ
ยังขยันช่วยเราทำมาหากินแล้วเราอะพบอาการ
สามสิบสองถ้าเราท้อเราไม่ทำต่อจะเป็นหัวหลักให้เขาได้ยังไง

คุณผู้ชมครับไม่สำคัญว่า เราจะทำงานอะไรอายุเท่าไหร่หรือว่าเพศอะไร แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรารักคนในครอบครัวแค่ไหนและเราทำ
ถึงความรักที่เอ๋มีให้แม่
และที่ทุกคนในครอบครัวมีให้กันและกัน
ช่วงหน้าครับเรามาช่วยครอบครัวแม่ต้อยจากจังหวัดนครปฐมนะครับ
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
สำหรับเรื่องนี้ก็คือคัดแยกและบรรจุไข่สามประเภทจำนวนสิบแปดถุง
ภายในเวลาสามนาทีตีละครั้ง